พระนครศรีอยุธยานะคะ
มีเหตุการณ์สุนัขพิษบูสองตัว

ไปไล่กัดคนที่ปั่นรถซาเล้ง
ขายไม้กวาดอยู่ตามหมู่บ้านต่างนะคะ
จนรถล้มลงเท่านั้นไม่พอนะคะ

ภาพกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ออกมาปั่นขายไม้กวาด

เพราะว่าบ้านเปิดประตูทิ้งไว้แล้วก็ไล่กัดแบบนี้นะคะ

คนที่ขายไม้กวาดเขาก็พยายาม
สินค้าของตัวเองก็คือไม้กวาดมันเป็นด้ามใช่ไหมคะ

ช่วงจังหวะนั้นเจ้าของเจ้าของก็เข้ามา
เขาก็พยายามหนีทุกวิถีทางนี่แหละค่ะ
ปีนรั้วแต่ก็ตกมาจากรั้วนะ
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้านะคะ

แต่ทีนี้ถือว่าปลอดภัยประมาณหนึ่งแล้วนะคะ

เจ้าของเขาก็พยายามออกมาไล่แล้วก็ต้อน
ให้เจ้าสุนัขพิษบูสองตัวนี้เข้าบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านสมฤดีตำบลอุทัย
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามารับตัวคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือคนขายไม่กวาดไปส่งโรงพยาบาลอุทัย
นายวิชิตวงเจริญเจ้าของคลิปเปิดเผยบอก
คนเจ็บเข้ามาขายไม้กวาดภายในซอย
และได้รับบาดเจ็บตามแขนตามขาตามลำตัว
จากที่สุนัขมารุมกัดสองตัวนี้นะคะ
แต่ไม่ทราบว่าตอนนั้นที่เห็นแผลเยอะเหมือนกัน

ทราบเพียงว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับบ้านไปเลย
บ้านเขาอยู่ที่อีสานตอนนี้คือข้อมูลเบื้องต้น
เกี่ยวกับคนที่ได้รับบาดเจ็บนี้นะคะ
แต่เจ้าของคลิปต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้มาลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่เลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูหน่อย
เนื่องจากพิษบูเป็นสุนัขที่ดุร้าย
และไม่น่าจะเอามาเลี้ยงในแหล่งชุมชนหรือหมู่บ้าน
หากสุนัขหลุดออกมาอีกเขากลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นอีกนะคะ